ไปต่อกันที่เรื่องนี้กันดีกว่านะ

เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทีวีทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังค่ะ
กับงานประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำ
ล่าสุดเนี่ยมีโผล่รายชื่อออกมาแล้วว่า
ในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีผ่านเข้ารอบกันมาบ้างค่ะ

การเข้าชิงรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จัดโดยชมรมส่งเสริมโทรทัศน์
และมูลนิธิจำนงรังสิกุลค่ะ

มอบรางวัลให้กับผลงานทางโทรทัศน์ เก้า ประเภทด้วยกัน
แก่ประเภทรายการข่าวและสถานการณ์ปัจจุบัน

ประเภทรายการส่งเสริมความรู้และศิลปะวัฒนธรรม
ประเภทพิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการ
ประเภทรายการเด็กเยาวชนสตรีและครอบครัว
ประเภทรายการเกมโชว์และปากินากะ

รวมไปถึงประเภทมิวสิกวีดีโอและรายการเพลง
และสุดท้ายก็คือประเภทละคร
ก็มีการแบ่งย่อยกันไปออกอีกสิบสาขา
ประเภทนี้หลายคนรอจับตาดูกันอยู่
เพราะว่าในปีที่ผ่านมาก็มีละครหลายเรื่องเลยทีเดียว
ที่คุณผู้ชมไม่ไปไหนเฝ้าหน้าจอกันด้วยนะคะ

มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง
ได้แก่เรื่องแรกเลยอย่างที่เห็นกันนี่แหละ
นาคีลูกผู้ชายเลือดเดือดขมิ้นกับปูน
พันท้ายนรสิงและพิษวาสนั่นเอง

ส่วนดารานำชายดีเด่นไปดูกันเลยค่ะ
มีผู้เข้าชิงได้แก่คุณซีศิวัตรจากขุนกระทิง
คุณกันกันตะถาวรจากเรื่องแรงชัง
คุณป๋อนัทธวุฒิจากนางธาตุ
คุณเกรทวรินทรจากนางอาย
คุณป้องนวัดจากพิษวาสนั่นเองค่ะ

ที่ฝากดารานำหญิงดีเด่นค่ะ
ผู้เข้าชิงได้แก่น้องแต้วนัทพรจากนาคี

นิชานัทธนิชาจากละครเรื่องนางอายค่ะ
คุณนัทมีเรียจากคลับไฟเดย์เดอะซีรีส์ตอนรักแท้มีจริง
คุณจุ๋ยวรัฐยาจากเรื่องกำไรมาส

เป็นละครแนวผีเลยทีเดียวกำไรมาก แล้วนะคะ
ส่วนสาขาดาราสนับสนุนชายดีเด่นผู้เข้าชิงได้แก่
คุณป๊อปถากูลค่ะจากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
หนุ่มสันติสุขจากขมิ้นกับปูน
โอลิเวอร์บีเวอร์จากขุนกระทิง
นิงนิรุธจากพันท้ายนรสิง
ขณะที่ฝ่ายหญิงนะคะผู้เข้าชิงได้แก่
จอยริลานีศรีเพลจากดวงใจพิสุทธิ์ค่ะ

ปุ๋ยไฟล์นัทพัฒน์นะคะจากเกมริสยา
เฟรสอริสราจากนาคี
อันนี้เป็นเบื้องหน้านะคะไปดูเบื้องหลังกันบ้างค่ะ
เป็นรางวัลผู้กำกับดีเด่นค่ะ

คุณสันศรีแก้วหล่อจากเรื่องพิษวาส
คุณพงพัฒน์วชิระบรรจงจากนาคี
คุณทงชัยประสงค์สันติจากขมิ้นกับปูนค่ะ
คุณนพชัยชัยนามจากตีใหญ่ดับดาวโจร
และเหมันเชษมีจากลูกผู้ชายเลือดเดือดค่ะ
งานนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหน่าจับตาจริง
เพราะว่าละครแต่ละเรื่องนะคะเรียกได้ว่า

เฉลี่ยรวมกันแล้วไม่ทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ
สูงสุดมีลุ้นอยู่เจ็ดสาขานั่นก็คือละครเรื่องพิษวาส
ตามมาด้วยเรื่องนาคีค่ะมาถึงหกสาขาเลยทีเดียว
ก็เท่ากับม้ามืดอย่างเรื่องลูกผู้ชายเลือดเดือด
ก็จะได้ลุ้นพร้อมกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จะได้ดูกันนะคะว่าละครเรื่องที่คุณผู้ชมติดตามกันอยู่เนี่ย
อยู่ในดวงใจไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำ
หรือว่าด้วยตัวบทละครเองเนี่ยจะมีเรื่องไหนที่ได้รางวัลกันบ้าง
ก็รอลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับทีมนักแสดงและผู้กำกับกันได้นะคะ